แต่ทำหน้าเนี่ยสวยชาตินี้

แต่ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไร

น้ำมะเขือเทศวันละหนึ่งกล่องติดต่อกันยี่สิบเอ็ดวัน

ไปดูหน้าเขาหน่อยครับ ค่ะ
ทั้งสองท่านคุณดาวคุณอุ๋ยช่วยผมดู

จริงขึ้นเขาเนียนหน้าเขาเนียนขึ้นนะ
แล้วแววตาเขาเปล่งประกายมากขึ้น
อันนี้เราไม่ได้ขายของยี่ห้อที่เขากินนะ
แต่คือน้ำผลไม้ก็คือน้ำมะเขือเทศ ใช่

แล้วเขาโอ้โหช็อตสุดท้ายโอ้โห

เออเอากับเขาสิ
ก็เป็นคลิปที่มันมีการเปรียบเห็นไหม

สิวหายไปรูขุมขนกระชับขึ้น

ไม่มั่นใจต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เลยโพสต์เอาไว้

จากคลิปนี้หลายคนโอ้ยคนคนคอมเมนต์ไปขอเฮ้ยขอสูตรหน่อยมีอะไรเพิ่มเติมนอกจากการกินมะเขือน้ำมะเขือเทศหรือเปล่า
บางคนก็แนะนำว่าเออหลังจากกินน้ำมะเขือเทศแล้วคุณลองกินน้ำดื่มเยอะหน่อย
น้ำเปล่าอะเนอะทำให้ผิวหน้าจะได้มีความชุ่มชื่นดีขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ
จากนี้หลายคนก็อยากรู้ว่าน้ำมะเขือเทศสูตรไหนบ้างนะ
เพราะว่ามันมีหลายยี่ห้อมันอาจจะมียี่ห้ออื่นเพราะบางคนเคยกินยี่ห้อนี้มันก็ไม่ได้ผล
หรือบางสูตรอาจจะเป็นอันตรายบางคนก็เออมันเค็มไปมันจะมีผลต่อไตหรือเปล่า
ซึ่งเจ้าของคลิปก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรมากนะซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแหละเขาก็ไม่ได้ห่วงนะฮะคุณผู้ชม
แต่ว่าเขาก็เขาบอกว่าเขาดื่มสูตรโซเชียลต่ำขออภัยดื่มสูตรโซเดียมต่ำนะครับ
วันละกล่องตอนเช้ากินผสมกับวิตามินซีและระหว่างวันเขาก็ดื่มน้ำเยอะๆผิวก็จะอะไรแบบนี้ก็อย่างที่เขารีวิวไว้ให้ดู

พอกินร่วมกับวิตามินซีเขาจะไปช่วยกันเรื่องของผิว
มะเขือเทศมันก็มีคุณสมบัติเรื่องของวิตามินซีอยู่แล้วเนอะ

ใครอยากจะสวยอยากจะหล่อมากขึ้นลองดู
คือน้ำมะเขือเทศนี่มีประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของผิวอยู่แล้ว
บางคนบางสูตรเขาก็บอกว่าเอามาทาหน้าเอามามาร์คหน้าอย่างนี้นะ

นเนอะแล้วก็เอามาโปะอะไรอย่างนี้